ปีนี้กีฬาในบ้านเราเนี่ยโอ้โหคึกคักมากนะครับ
จากการไปแข่งขันต่างประเทศแล้วการเป็นเจ้าภาพนะครับ
ยังมีรายการสำคัญอีกมากมายเช่นเดียวกัน

ดังนั้นจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดอีกหนึ่งรายการ
นั่นก็คือฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งชนบุรีเป็นเจ้าภาพและกำลังเตรียมความพร้อมมาอยู่ครับ
มีการประชุมกันนะครับถึงความคืบหน้าของการจัดการแข่งขัน
โดยบิ๊กปอมอธิสักเบนจัดสิริวัลครับ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็ประชุมความพร้อม
ในเรื่องของการจัดการแข่งขันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
ซึ่งทางชมบุรีบูเวฟนะครับก็
หลักพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกๆด้าน
เรื่องของสนามแข่งขันสนามซ้อมมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการ
อย่างเช่นสนามบางกอกฟุตซอลอารีน่านะครับแล้วก็สนามซ้อมที่อาคารกีฬาเวสสอง
มั่นใจนะครับทุกอย่างจะเสร็จสิ้นก่อนการแข่งขันอย่างแน่นอน

จะเริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะครับย้ำอีกครั้งรายการนี้
คลับแชมเป็นชิพ สองพันสิบหก จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม
ที่สนามบางกอกอารีน่ามีทีมร่วมแข่งขันสิบสองทีม
หนึ่งในนั้นก็คือที่คุณวรปัตรเรียนที่ทราบก็ชนบุรีบลูเวฟตัวแทนของไทย
ซึ่งคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้ในปี สองพันสิบสาม ครับ
จริงงานสโมสรแชมป์เอเชียเนี่ยชมบุรีบลูเวฟเนี่ยก็นักเตะทีมชาติ
โอ้โหบานเวอะนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนดูทีมชาติแข่งเอางี้ดีกว่า
บรรยากาศอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับเหมือนที่นัดชิงฟุตซอลแชมป์อาเซียนที่ไทยนะ
เจอกับทางออสเตรเลียวันนั้นสนุกมากแฟนไปกันเต็มเลยครั้งนี้บัตรก็ไม่แพงที่คุณชนะบอก ครั้งนี้ก็น่าจะคึกคักเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีได้ด้วยนะครับ